เราก็จะเห็นภาพบรรยากาศเวลาที่เราเล่าข่าวเนี่ย

เขาต้องไล่ความชื้นใช่ไหมเขาจะเอาไปตากไว้
แต่ภาพที่จะให้คุณผู้ชมดูมันมีสองมุม

ตากข้าวไว้อยากให้ข้าวมันแห้ง

ฝนตกลงมาแบบนี้ชาวนาน้ำตาตกฮะ

คุณผู้ชมข้าวที่อุตส่าห์ตากไว้

ฝนนอกฤดูมาตกใส่

นี่เป็นทุกข์ของชาวนาแท้เลยนะคะ

พอเจอฝนหลงฤดูแบบนี้ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อ

คือตรงนี้ชาวนาเขาบอกว่า

เราให้ดูภาพนี้มุมนี้

อีกพิกัดนึงเนี่ยเขาทำยังไง

ตามลานวัดนี่ตากที่ไหนฮะ ตากสนามบินก็
ว่าแปลกแล้วแต่นี่ตากในตัวบ้านค่ะ นี่คือในตัวบ้าน โอ้โห
เอาเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ออกหมดเลยนะ นี่เขาบอกดูแลดีทุ่มเทคัก
อ่า ถูกต้องค่ะแล้วเนี่ยดูสิคะในพื้นที่ของบ้านนี่ทุกตารางนิ้วเนี่ย
เต็มไปด้วยข้าวที่แบบตากอยู่แบบนี้ เพราะอะไรอะครับ
จะได้ไม่ต้องเจอฝนหลงฤดูไงอย่างน้อยเนี่ยหลังคา
หลังคาก็ช่วยบังฝนเอาไว้ได้ นี่เป็นชาวนาจากบ้านวังจานที่โกสุมพิสัยของมหาสารคามนะคะ
โอ้รื้อเฟอร์นิเจอร์ออกแบบนี้แล้วเขามีอะไรนะพัดลมเป่าไล่ความชื้น
แล้วก็เปิดไฟคือเพิ่มความอบอุ่นเหมือนกับแบบโรงอบข้าวอะ
ให้ข้าวแห้งเร็วนะคะนักข่าวของเราก็ไปเจอกับลุงคำพันธ์
ลุงคำพันธ์เจ้าของบ้านหลังนี้แหละก็ถามลุงคำพันธ์
ข้าวนี้มันข้าวอะไรเนี่ยลุงบอกว่าอ๋อเป็นข้าวเหนียวกขอหก
เก็บเกี่ยวมาได้นะสามตันครึ่งลุงก็ต้องตากไว้ตรงนี้นั่นแหละ
เพราะว่าปีนี้เจอน้ำท่วมไงข้าวมันก็เลยชื้น
แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกนอกฤดูกาลอีกไม่รู้ว่าจะเอายังไง
เอาบ้านลุงนี่แหละเป็นที่ตากข้าวมันได้ผลดีนะ นี่
ลุงเนี่ยคุยกับเราแบบอารมณ์ดีมาก ใช่ เนี่ยค่ะแล้วก็ลุงบอกด้วยนะ
ว่าลูกลุงมาเห็นมาเห็นก็เลยถ่ายคลิป
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องดังในโลกโซเชียลค่ะแล้วถามลุง
แล้วลุงเอาข้าวมาตากเยอะแบบนี้ลุงจะเอาที่ไหนนอน
เออที่นอนไม่ต้องห่วงหรอกอยู่ตรงไหนก็ซุกตัวนอนได้
แต่ข้าวเนี่ยดูแลดีมากเลยนะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็อะ
เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูเพราะว่าช่วงของการตากข้าวนี่
เรานำเสนอแบบหลายมุมแล้วตากบนถนนเราอาจจะเห็นกันเป็นเรื่องปกติ
ตากที่สนามบินลานจอดเครื่องบินร้างอันนี้ก็มีมาให้เห็นกัน
นี่เอามาตากในบ้านเลยค่ะ อืมนี่ลุงก็ทำคลิปนะ
ลงโซเชียลเลยนะฮะดูคลิปกันซะหน่อยที่ลุงเขาทำนะฮะ

เปิดเพลงไว้ดิเปิดเพลงไว้ให้คุณน้ำแข็งรำ
เออรำไปด้วยเพราะว่าดีใจกับคุณลุง
คุณลุงหาที่ตากให้แล้วนะฮะแต่ชาวนาบางคนบอกโอ้
แล้วจะเอาอย่างคุณลุงได้ยังไงเนี่ยบ้านช่องฉันเล็กนิดเดียว
ก็เลยจะถามลุงไงว่าลุงพอลุงเก็บข้าวนี้ไปแล้วเนี่ย
ไปเช่าบ้านลุงขอแบบตากข้าวต่อเลยได้ไหมเนี่ย
นั่นสิหรือว่าลุงไปนอนไหนเนี่ย
ลุงใช้พื้นบ้านทั้งพื้นบ้านในการตากข้าวนะ
ลุงก็บอกก็มันไม่มีที่ตากจริงก็เอามาตากในนี้แหละ
นะครับช่วงนี้เกษตรกรก็ต้องปรับตัวนะฝนหลงฤดูก็ยังตกอยู่ต่อเนื่องนะครับ